สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย

ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
ตอนนี้ท่านประยุทธ์จันโอชา
หลังจากยึดอำนาจวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนี้ย่างเข้าปีที่สิบแล้ว
ท่านบอกว่าท่านจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็ว
วันนี้สิบปีเข้าไปแล้วครับ
ท่านได้ ใช้พระราชกำหนด บริหาร ราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาจนถึงวันนี้
ท่านก็ยังไม่ได้ยกเลิก

การใช้พระราชกำหนดฉบับนี้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน

วันนี้ท่านจะประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำท้องถิ่นแล้ว

ท่านจะต้องยกเลิกพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
อันนี้ใครได้ประโยชน์

ท่านได้ประโยชน์มานานแล้ว
วันนี้ขอให้ปลดปล่อยพี่น้องประชาชน
ปลดปล่อยเงื่อนไขต่างที่มันเป็นผลิตการออกไป

ในเมื่อท่านจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ย
ท่านต้องมียาสามัญประจำบ้านเกี่ยวกับโควิด
ยาสามัญประจำบ้านก็คือฟ้าทลายโจร และกระชายขาว
ซึ่งใช้ได้ประโยชน์ จริง
มันจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ไม่ใช่เอาไปซื้อยามาจากต่างประเทศ

ท่านประยุทธ์ได้ตอบในที่ประชุมแห่งนี้ว่า
ท่านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ก้าวกายไม่ได้ล้วงลูก
ไปในจังหวัดไปในกระทรวงทะบวงกลม

ประธานที่เคารพครับอยู่มาเกือบสิบปีเนี่ยไม่มีการคอร์รัปชันเลยเหรอครับ ไม่มีการใช้งบประมาณที่ไม่ถูกต้องเลยเหรอครับ
เงินที่มันสูญหายไปเนี่ย มากเท่าไหร่ท่านไม่ทราบ
นี่คือการบริหารงานของท่านประยุทธ์จันโอชาที่ผิดพลาด
ไปกล่าวหาคนที่เขาติดตามงาน
ไปกล่าวหานายกที่เขาดูแลเอาใจใส่พี่น้องประชาชน
ตรวจตารอบครอบ
เพื่อให้งบประมาณนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด

ทั้งทั้งที่ท่านทำไม่เป็น ท่านไม่สามารถที่จะ
ใช้งบประมาณที่ท่านตั้งขึ้นทุกปีนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แล้วก็ให้ทำให้พี่น้องได้อยู่ดีกินดีมากขึ้น
กับสิบปีมานี้ท่านทำให้มีคนจนยี่สิบกว่าล้านคน
บัตรสวัสดิการคนจนดีไหมครับ
ท่านประธานครับ ขืนท่านทำอย่างนี้ต่อไป
ผมถือว่าท่านละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยห้า
แห่งรัฐมนูลปกครองราชอาณาจักรไทย
ท่านประยุทธ์ ทุกครั้งไม่ว่าการไว้วางไม่ไว้วางใจ
หรือ การอภิปรายงบประมาณทุกปีท่านก็โจมตี พักเพื่อไทย

เหตุเกิดจากอะไรครับท่านปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยครับ
วันที่ท่านทำปฏิวัติแย่งอำนาจมาจากนายกยิ่งรักชินวัฒน์

สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไม่ใช่อย่างนี้
คนไทยลืมตาอ้าปากได้คนไทยไม่ได้จนอย่างนี้
ท่านยึดข้าวเข้ามาทั้งหมด แล้วเอาขายเป็นข้าวเน่า
ขายเป็นข้าวอาหารสัตว์ราคาต่ำกิโลละสี่ห้าบาท
อย่างนี้มันไม่ขาดทุนได้ยังไงครับ
คุณไปทำลายระบบของเขาเขามีระบบของเขา
เขามีสต๊อกของเขาไม่ได้ประกันรายได้นะครับ
ประกันรายได้นี่ไม่มีของที่จะเก็บรักษาไว้
นี่รัฐบาลเก็บไว้เพื่อรอขายคุณก็ไปทำลายระบบของเขาหมด
แล้วก็หาว่าเขาทำให้ประเทศเสียหายทำให้ประเทศเป็นหนี้

นี่คือต้นเหตุไม่ใช่เสียหายแค่แปดเก้าแสนล้าน
มันเสียหายมากมายมหาศาลจากประชาธิปไตยมาเป็นผลิตการ

ของกรมทางหลวงช่วยไปดำเนินการให้ผู้ที่ทำอาชีพรับเหมาหน่อยเถอะครับ
บริษัทต่างเดือดร้อนตายแล้วท่านรัฐมนตรีคลังนั่งอยู่นะครับ
คนที่รับเหมากับกรมทางหลวงนะครับทุกวันนี้ส่งมอบงานนะครับ
ก็ตรวจรับตรวจรับก็ตั้งดีกาเบิกเงิน
ตั้งดีกาเบิกเงินไปที่กรมบัญชีกลาง
กรมบัญชีกลางก็ส่งกลับไปที่ กรมทางหลวง
กรมทางหลวงก็จ่ายเงินอันนี้คือขั้นตอน ที่ผ่านมาในสมัยก่อน
ใช้เวลาอยู่สองอาทิตย์ครับ การเบิกจ่ายเงิน
แต่ณวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับ
ผู้รับเหมาจากกรมทางหลวงเนี่ยนะครับ
เมื่อส่งงานแล้วกรมทางหลวงตรวจรับงานนะครับตั้ง
ตั้งดีกาเบิกจ่าย ปรากฏว่าต้องกลับไปผ่านสำนักงบประมาณอีกครับ
ให้สำนักงบประมาณตรวจสอบงานอีก
สำนักงบประมาณส่งต่อไปที่ สำนักนโยบาย ขนส่งและจราจร
สำนักนโยบายขนส่งและจราจรส่งต่อไปให้รองนายกรัฐมนตรีได้ตรวจสอบอีก
รองนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องอะไรครับ
กำกับดูแล เรื่องของทางหลวงแต่การเบิกจ่ายเงินมันไม่ต้องกลับไปที่รองนายก
อันนี้ต้องกลับไปที่รองนายกแล้วก็ รองนายกก็ส่งไปที่กรมทางหลวงอีกรอบหนึ่ง
กรมทางหลวงส่งไปกรมบัญชีกลางแล้วก็จ่ายเงิน
จากสองอาทิตย์เป็นสามเดือนครับท่านรัฐมนตรีครับ
นี่ร้องเรียนมาช่วยไปแก้ไขหน่อยครับว่าวันนี้นะครับ
ธนาคารก็ไม่ให้กู้ดอกเบี้ยก็แพงนะครับ
น้ำมันก็แพงวัสดุก็แพงความล่าช้าทำให้เขาสูญเสียโอกาส
ฝากท่านรัฐมนตรีนะครับว่าวันนี้เดือดร้อน
ท่านประธานครับ การทำขั้นตอนให้มันยากขึ้นเนี่ยใช้เวลาสามเดือนเนี่ย
ประชาชนเขาสงสัยว่าสามขั้นตอนเนี่ยคือสำนักงบประมาณ
สำนักนโยบายขนส่งและจราจรและรองนายกเนี่ย
ที่เพิ่มเข้ามาสามขั้นตอนเนี่ยเอาไว้เพื่อให้เกิดการวิ่งเต้น
หรือเปล่า หรือรัฐบาลไม่มีเงินจริงๆท่านรัฐมนตรีคลังก็ตอบด้วยนะครับ
วันนี้สไลด์ขึ้นแล้วครับ งบประมาณของประเทศครับ
หรือว่าหลับไปแล้วครับ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยครับ
เงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลนะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับตอบ
ต่อไปครับ นี่ครับ งบลงทุน หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหมือนกัน
คือกู้มาลงทุนนะครับ กู้มาลงทุน หาเงินไม่ได้ครับ
วันนี้ ปีหกสี่เนี่ยปีหกห้าเนี่ยเอาเงินไปละเลงหมดเลย
งบ สามจุดสาม ล้านล้านบวกเงินกู้ อีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเป็น สี่ จุดแปด ล้านล้าน
มีกำไรไหมครับเก็บเงินได้ไหมครับ

น้อยลงกว่าปีที่แล้ว นี่คือความสำเร็จของรัฐบาลประยุทธ์เหรอครับ
กรมชมประธานนะครับได้งบอยู่ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
ทรัพยากรน้ำได้ห้า ห้าร้อยสิบเก้าล้าน กรมทรัพยากรน้ำได้พันหนึ่งร้อย
เจ็ดสิบแปด ล้าน กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน
อันนี้อนาคตของประเทศไทยอยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล
รวมแล้ว สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท นี่เรื่องของน้ำนะครับ
แต่เอาไปบูรณาการครับบูรณาการนี่ก็คือว่า อ่า
หากินกันง่ายหน่อยนะครับ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
รวมแล้วงบเรื่องของน้ำ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหนึ่ง ล้านบาท แค่นี้แหละครับ
ท่านไม่ต้องไปทำสมาร์ทฟาร์มไม่ต้องไปวิจัยเพื่อให้เพิ่มผลผลิตหรอกครับ
ทำน้ำให้มันได้ซะก่อนมันไม่มีน้ำมันจะเป็นสมาร์ทฟาร์มได้ยังไง
ปุ๋ยก็แพงยาก็แพงน้ำมันก็แพงแต่ข้าวราคาถูก ไปแก้เรื่องราคาข้าวไม่ดีกว่าเหรอครับ
ไม่ต้องมาเป็นสมาร์ทฟาร์มหรอกครับผลิตได้ครับจะเอาปริมาณเท่าไหร่ได้หมด
แต่มันขายไม่ได้ราคาครับ วันนี้เป็นหนี้ธกสกันแทบทุกครัวเรือน
ท่านประธานครับงบกลางครับ เขาเอาไว้แก้ปัญหาฉุกเฉิน
ปี ห้าเจ็ดถึงหกหก เนี้ยใช้งบกลางไปอยู่ สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นหกพัน ล้านบาท
เฉลี่ยแล้ว สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี
คืองบกลางนี่เหมือนตีเช็คเปล่าให้กับท่านประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ
ควบคุมการใช้จ่ายก็ทำได้ยากนะครับแล้วก็อาจซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนแน่นอน
ซ้ำซ้อนแน่นอนกับงบของทุกกระทรวง ไม่ว่าท่านประยุทธ์จะเดินไปจังหวัดไหน
ไม่ว่าเรื่องเดือดร้อนอันใด อยู่ที่งบปกติของเขาหมด
อบตเทศบาลส่งให้จังหวัด จังหวัดรับรู้ส่งให้กระทรวงทบวงกรมทั้งหมด
ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยแต่ท่านเดินไปและท่านก็ไปแจก
ตรวจสอบก็ไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ
งบเก้าหมื่นล้านทุกปีทุกปีความจำเป็นเร่งด่วน
อันสุดท้ายข้อสุดท้าย ความจำเป็นเร่งด่วน
เก้าหมื่นกว่าล้านท่านใช้ทุกปี ปรากฏว่า เรื่องเร่งด่วนนะครับ
เบิกน้อยมากมีคนมาเบิกเงินน้อยมากเบิกช้า
สุดท้ายทุกปีจะต้องเป็นงบประมาณข้ามปีข้ามปีข้ามปี
มันฉุกเฉินตรงไหนครับ เป็นงบประมาณกลางที่ไร้ประสิทธิภาพมากที่สุด
ของกระบวนการงบประมาณของทุกกระทรวง จำเป็นฉุกเฉินเนี่ย
แต่มันไม่ฉุกเฉิน ท่านประธานครับ
ประชาชนเขาบอกว่ามันเป็นงบของซันตาคอร์ส
มันเป็นงบตามใจฉัน หาเสียงสร้างบารมีให้กับตัวเอง
ท่านประธานครับ ลงจากอำนาจเมื่อไหร่
เมื่อนั้นล่ะครับ การตรวจสอบ ท่านประยุทธ์จันโอชาจะเริ่มเกิดขึ้น
แปดปีมานี้ ท่านได้สร้างวิรกรรมไว้มากมาย
นะครับเงินที่ท่านมีอยู่สะสมอยู่
มันไม่พอใช้หนี้ประเทศหรอกครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านประยุทธ์ ใช้เงินอยู่
ยี่สิบหกจุดสี่ ล้านล้าน
แปดปีมานี้ ท่านเคยไปเยี่ยม แจกงบกลางที่เชียงรายบ้างไหม
ไปเชียงของบ้านผมบ้างไหม ชายแดนน่ะ ไปดูบ้างไหม
เอกสารสิทธิ์ที่ดินก็ไม่มี ที่แห้งแล้งก็ไม่มีน้ำ
ถนนไฟฟ้าปลาปลาเข้าไล่นาก็ไม่มี เอาเงินไปแจกที่ไหนครับ
งบกลางนั่นน่ะจำเป็นฉุกเฉินของท่านน่ะ
แล้วก็กอดเงินไว้ทุกปีทุกปี ท่านประธานครับ
ท่านกู้เงินชดเชยการขาดดุลเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ปีห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาถึงสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย
ชดเชยการขาดดุลอยู่สี่ล้านห้าแสนล้านล้าน
แล้วก็กู้มาอีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเป็นหกล้านล้าน
ท่านประยุทธ์คนเดียวเนี่ยนะครับ ก่อหนี้ให้กับประเทศไทย
มากกว่านายกยี่สิบแปดคนครับ นายกคนที่หนึ่งในคนยี่สิบแปด
ยังก่อหนี้ไม่เท่ากับนายกประยุทธ์คนเดียว นี่หรือครับ
คณะปฏิวัติที่บอกว่าจะทำให้ประเทศดีขึ้นจะให้อยู่ดีกินดีขึ้น
ประเทศจะสดใส นี่เหรอครับ วันนี้ท่านเป็นแชมป์ครับ
ท่านกู้หกล้านล้าน เป็นนายกที่กู้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย
หนี้สาธารณะ เก้าจุดเก้า ล้านล้าน หนี้ครัวเรือนแตะ สิบห้า ล้านล้าน
ผมเอาถ้วยรางวัลมาให้อยู่ข้างนอกเพราะท่านไม่มา
พรุ่งนี้จะมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศเป็นนายกที่กู้มากที่สุด
เป็นหนี้มากที่สุดแล้วทำให้เศรษฐกิจของประเทศ
เงินเฟ้อมากที่สุดที่สุดของที่สุดทุกเรื่อง
ท่านประธานครับ ผมจึง ไม่รับ ร่างงบประมาณอันนี้
พี่น้องประชาชนเขาบอกว่าไม่เป็นไร อดทนอีกไม่กี่เดือน
ไม่เป็นไรงบไม่ผ่านไม่เป็นไรขอให้นายกคนนี้ออกไปซะก่อน